ดูกันที่อีกหนึ่งความร้อนฉ่ารับปีใหม่กันดีกว่า
ร้อนฉ่าเลยทีเดียวเมื่อนักแสดงสาวตัวแม่นะคะ
อ้ำพัชราภาแต่ไปเที่ยวเมาดีฟไปเที่ยวทะเลเนี่ย
ก็ต้องขอแบบสลัดผ้าซะหน่อย ก็เลยแบบว่าแซ่บกันเลยทีเดียว
ทำเอาชาวเน็ตหลายคนแบบโอ้โห สามสิบเจ็ด ยังได้ขนาดนี้
สุดยอดไปเลยค่ะพี่ อ้ำ คะอายุ อายุ สามสิบเจ็ด แล้วค่ะ พี่เชอรี่เรา สู้ไหมคะ? สาม เจ็ดนี่คืออะไร เหรอ โอ้โ ห

ใช่นะคะ แม้ว่าจะวางมือประกาศงดหวิวให้หนุ่มๆใจสถานมานานแล้วนะคะ
แต่ใช่ว่าซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดกาลวัย สามสิบเจ็ด อ้ำพัชราภา
จะไม่มีของกำนันให้แฟนๆได้ชุ่มฉ่ำหัวใจค่ะ
ล่าสุดนี้เลยขอตบรางวัลให้เหล่า followers จำนวนกว่า ห้าล้านสี่แสนคน
เป็นของขวัญปีใหม่ ด้วยการอัพภาพอวดหุ่นสุดแซ่บในชุดว่ายน้ำ
ไม่ว่าจะเป็นบิกินี่ตัวจิ๋ววันพีซเต็มตัวมีหลาย แฟชั่นชุดว่ายน้ำ อืม
นี่ลอยน้ำกับคุณก้อยอรุณี นะคะ เพื่อนสนิทด้วยนะคะอืม
ชนิดที่ดารารุ่นน้องในวงการหลายต่อหลายคนยังสู้ไม่ได้หุ่นเสียขนาดนี้
เหล่า follower ต่างเห็นพ้องต้องกันนะคะว่าแม้ว่าจะถ่ายแบบขำๆเนี่ย
แต่ระดับเจ้าของตำแหน่งเซ็กซี่ตลอดกาล
ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยแม้แต่น้อย
แต่ที่เห็นยอมสลัดผ้าโชว์ของดีแบบนี้นะคะ
หนุ่มๆริมหาดก็ได้แต่มองตาละห้อยเลยค่ะ
เพราะอย่างที่เห็นภาพคู่ก็มาจ้า
เสียใจด้วยฉันไม่ได้โสด
หนีบเอาแฟนหนุ่มรูปหล่อบ้านรวยคุณแอมพิธานนะคะ
ไปร่วมฉลองด้วยชนิดที่สวีทจนน้ำทะเลหวาย
แต่ว่ามันมีคนไปด้วยอีกคนนึงใช่ไหม

ไปหลายคนนะคะมีเพื่อนสนิทนอกวงการ
ก็ไม่ว่าจะเป็นคุณก้อยอรุณีแล้วก็อีกหนึ่งสาว
ไปด้วยไปหลาย ๆ คนจะมีคนถ่ายรูปให้ไงพี่เชอรี่ อ๋อ
ติดสอยห้อยตามกันไปด้วยก็สีสีกันมาละเป็นพี่น้องกัน